หน้าในคดีของคุณแตงโมกันสักนิดหนึ่งนะครับ
นายนิติธรล้ำเหลือหรือว่าทนายนกเขา
เพื่อจะตามต่อเกี่ยวกับความคืบหน้าทางคดีนี้ของคุณตังโมค่ะ
ดูบรรยากาศกันเลยค่ะคุณผู้ชมช่วงสายที่ผ่านมา

แก่นำกลุ่มประชาชนคนไทยเนี่ยนะคะเดินทางไปถึง
แล้วก็ไปพบกับเจ้าหน้าที่โดยเจ้าหน้าที่มีการประสานนัดหมายมา
เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม
ได้มายื่นให้รับพิจารณาเป็นคดีพิเศษ
แล้วทนายนกเขาก็บอกว่าคดีนี้มันเข้าข่ายคดีพิเศษอยู่แล้ว
เพราะว่ามันมีความซับซ้อนหลายอย่างมากเลย
รวมถึงการเจอดินและทรายในปอดของคุณตังโม
แต่ทำไมล่ะไม่มีการตรวจพื้นน้ำตรงจุดที่เจอศพ
ว่ามันเป็นจุดเดียวกันหรือเปล่ามีดินมีทราย
เหมือนกับที่พบในร่างของคุณตังโมไหม
และปริมาณดินและทรายที่เข้าไปในร่างด้วย

ที่บอกว่าเหมือนกล้างปลาที่ขาด้านหลัง
อันนี้ทำไมถึงไม่ถูกพูดถึงเลยตอนที่ตรวจครั้งแรก
ทั้งที่ควรจะตรวจพบทันทีเลยนะ

แล้วก็การตั้งข้อกหาต่างเป็นสิ่งที่จะพิสูจน์

ส่วนพยานหลักฐานมีมากกว่าคำให้การของคนบนเรือ
แต่ว่าพนักงานสอบสวนไม่สามารถหาหลักฐานเพิ่มเติมได้
แล้วก็อาจจะแจ้งข้อหาเป็นโทษเบา
อันนี้มันเป็นการแค่ลดกระแสสังคมหรือเปล่า
นอกจากนี้ทนายนกเขาบอกว่าไม่เชื่อมั่นการทำหน้าที่ของตำรวจนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าพบว่าตำรวจเจ้าหน้าที่
ไม่ได้ทำหน้าที่หรือว่ามีข้อบกพร่องเนี่ย
เดี๋ยวจะร้องทุกข์กรณีหนึ่งห้าเจ็ดด้วย
ถ้าเกิดคดียังไม่ชัดเจนตำรวจไม่ควรปิดคดี

คุณผู้ชมฮะในคดีของคุณแตงโมอย่างที่บอกไปว่า
คนบนเรือไม่รอดสักรายถูกแจ้งข้อหากันหมด
ดังนั้นเราสรุปให้คุณผู้ชมได้ทราบกันซะหน่อย
ทบทวนกันซะหน่อยนะว่าแต่ละคนโดนข้อหาอะไรบ้าง
ปตนุพัฒน์โดนเยอะสุดฮะ รวมๆแล้วนะฮะใช่ค่ะ
การแจ้งข้อหาสองครั้งเขาโดนไปสี่ข้อหา
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะ
ฝ่าฝืนใช้เรือที่ไม่รับอนุญาต
หรือที่ใบอนุญาตใช้เรือสิ้นอายุแล้ว

แล้วก็สี่ฮะเทหรือทิ้งให้สิ่งปฏิกูลใดลงแม่น้ำ

นี่สำหรับปสี่ข้อหาไปแล้วนะฮะ
โรเบิร์ตนายภัยบูลเนี่ยสามข้อหาครับ
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ฝ่าฝืนใช้เรือที่ไม่รับอนุญาตและ
เทหรือทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำฮะ
อันนี้ สาม ข้อหาสำหรับโรเบิร์ต
แซนเมื่อวานถูกแจ้งข้อหาตามหมายจับแล้ว

กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
จ๊อปกับกติกบ้างเพราะว่าบ่ายโมงจ๊อปเข้า

จ๊อปไปที่สพเมืองนนทบุรี
จะโดนสองข้อหาตามคำพูดของทนายเดชานะ
บอกว่าหนึ่งช่วยผู้อื่นมิให้ต้องได้รับโทษหรือได้รับโทษน้อยลง
ด้วยการทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาง่ายๆทำลายหลักฐาน
และข้อหาที่สองคือเททิ้งสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำ
ส่วนกระติกเองนะนี่อ้างอิงข้อกล่าวหาจากทนายเดชาเหมือนกันนะฮะ
กติกจะโดนหมายเรียกหนึ่งข้อหา
คือแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญา
นี่รวมครบแล้วห้าคนบนเรือ
ส่วนกุญสือนะฮะนี่ก็อ้างคำพูดทนายเดชา
กุญสือน่าจะโดนหนึ่งข้อหานะฮะคือหนึ่ง
จ้างวานใช้เป็นผู้ให้คนอื่นแจ้งความเท็จ

และอาจจะถูกถอนใบอนุญาตทนายความด้วยนะ

เพราะเป็นเหตุร้ายแรงบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมนะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรออยู่นะคะ ตอนนี้นักข่าวก็อยู่ที่สภเมืองนนท์
ถ้าเกิดว่าจ๊อปเดินทางมาถึงแล้วเดี๋ยวรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบทันทีเลยนะคะ
คงไม่ได้มาเป๊ะบ่ายโมงตรงขนาดนี้หรอก
แต่นักข่าวไปรอกันตั้งแต่เช้าแล้ว